ส่วนที่จังหวัดสตูนนะคะจากกรณีที่แม่ค้าขายน้ำ
ถูกสามีใช้ขวานจามศีรษะจนเสียชีวิตภายในบ้านพัก
ก็คือนอนเสียชีวิตภายในที่นอนเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เกือบเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเพราะว่าทั้งบรรดาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และบรรดาชาวบ้านเขามารอดูเหตุการณ์
แล้วก็จะเข้าไปรุมประชาธรรมเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องเข้าไปเจรจา
การทำแผนเนี่ยเป็นไปอย่างชุนละมุนนะคะสำหรับบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
กรณีนี้ก็คือผู้เสียชีวิตชื่อว่านางฟาตีมะนาคกระวัดอายุห้าสิบสองปีค่ะ
เป็นแม่ค้าขายน้ำที่ถูกสามีติดยาเสพติดฆ่านะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งภายในตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
โดยใช้ขวานทุบที่หน้าผากและจามที่หัวจนเสียชีวิต
คือคาดว่านางฟาติมะน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองวัน
เพราะว่าคนไปพบศพช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุแน่นอนเลยนะคะว่าเป็นนายอนันต์มิตรสแล่
สามีของผู้ตายเพราะ
จากพยานหลักฐานทั้งหมดและหลังเกิดเหตุ
ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นสามีหลบหนีไป
ล่าสุดวันนี้นะคะพันธ์ตำรวจเอกพิทักษ์พุทธวิโร
ผู้กำกับการสพมนังจังหวัดสตูน
นำตัวผู้ต้องหามาทำแผนจากการจับกลุ่มได้เมื่อวานนี้
ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ
ช่วงที่ทำแผนเพื่อนบ้านเอ่ย

มารอดูหน้าผู้ต้องหาเป็นร้อยคนค่ะ
ท่ามกลางความโกรธแค้นของญาติญาติส่วนลูกชาย
ของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ

ซึ่งคนที่มาดูการทำแผนเนี่ยค่ะ

เขาก็สงสารเวทนาเนี่ยนะคะ
ขณะที่ทำแผนญาติญาติขอดูหน้าผู้ต้องหา

ตำรวจให้ผู้ต้องหาสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
แต่เขาบอกขอดูหน้าหน่อยคนโหดร้ายแบบนี้

เพราะพฤติกรรมบอกโหดร้ายมากค่ะ

เพราะช่วงการทำแผนเนี่ย
เกือบมีการรุมประชาธรรมเกิดขึ้น
จากบรรดาเพื่อนบ้านเองแล้วก็ญาติญาติ

ผู้ต้องหาถูกกดดันจากตำรวจ

ถือว่าตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนผู้ต้องหารับสารภาพ
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย

บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยไม่อยากให้แก้แค้นกันนะ

หลังจากผู้กำกับเจรจากลุ่มญาติพี่น้อง
ก็คลายความโกรธลงไปได้แล้วก็สลายตัว
ส่วนจุดที่ทำแผนมีจุดไหนบ้าง
เริ่มจากจุดแรกจุดที่ผู้ตายนอนหันหลังบนที่นอน
แล้วผู้ต้องหานี่เป็นในห้ อง นะคะ มืดหน่อยนะคะ So R T

มาฟันจากด้านหลังหลายครั้งจนเสียชีวิตเลย

จากนั้นไปล้างตัวที่เปื้อนเลือดเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะไปหาเพื่อนอยู่ที่จังหวัดกระบี่
ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ด้วยนะคะ

ผู้ต้องหาเสพยาในวันที่ก่อเหตุ

คือเขาอ้างว่ามันหมดฤทธิ์ไปแล้วยาเนี่ยนะคะ

น่าจะมาจากการถูกภรรยาบ่นภรรยาด่า

เขาบอกเขาถูกไล่ถูกด่าไล่ให้ออกจากบ้าน

เขาอ้างว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านมาก่อนเลย
ญาติญาติบอกอีกว่าผู้ต้องหาเป็นคนน่ากลัว

และเวลาเสพยาทำร้ายผู้ตายตลอดเลย
ก่อนหน้านี้ยังจับตัวไม่ได้

แต่ว่าสุดท้ายห้าวันผ่านไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ฟังเสียงญาติผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ตำรวจสภ.มะนังที่ได้ทำงานอย่างรวดเร็ว และพี่น้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ช่วยกันจับผู้ร้าย ที่ว่าทุกคนนั้นรอคอยมานานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็ม อยากจะเรียกร้องให้ลงโทษถึงขั้นสูงสุดอย่าปล่อยให้เป็นตัวอย่างในผังปราม
เพราะผังฟาร์มไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อน

ในหมู่บ้านไม่เคยมีประวัติว่ามีเหตุฆาตกรรมแบบนี้

ก็เลยเรียกร้องให้ประหารชีวิตอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างนี้นะคะ
อกจากนี้ทางญาติเองได้พูดถึงคำรับสารภาพของผู้ต้องหาด้วย
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยโมโห
ที่ถูกภรรยาด่าที่ถูกภรรยาไล่เนี่ยนะคะ
แต่ญาติเขาบอกว่าเอ้าก็ไม่ให้ด่าไม่ให้ไล่ได้ยังไงล่ะ
อยู่บ้านด้วยกันไม่เคยทำงานไม่เคยทำมาหากินเลย

ยาเสพติดนี่ทำให้คนบางทีก็คุ้มข้างได้ถึงแม้
จะอ้างว่าไม่ได้มีฤทธิยาแล้วแต่คือใช้ต่อเนื่อง
มันส่งผลกับเรื่องของจิตสำนึกและความรู้สึกสมองด้วยนะคะ